อยู่นี่ กางขาอย่างนี้

เต้นเต้นเต้นเต้น
มารายการเราเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวหัวเราะ

ตำน้ำพริกแต่ว่าอพาร์ทเมนต์จะตำแบบว่า

ถือสากไว้แล้วเอาคกมาอย่างนี้ จนไม่มีเวลา
ทำงาน ใครบ่นถึงฉันถึง
ฮัทชาย คุณแอม ร้อง